แล้วข้างบ้านเขาเก็บขยะกองโตนล้นออกมาบนถนนจนหน้าบ้านเขาออกไม่ได้
แล้วคุณต้องเจอแบบนี้เป็นสิบปีจะทำยังไง
แล้วกลิ่นขยะมันโอ้โหเต็มไปหมดเลย
แจ้งความไง ค่ะ ทำยังไง
ผู้ชายคนนี้เขาบอกเขาทนมานานมากสุดท้ายไม่ไหวเอาไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
ผมอ่านข้อความที่เขาโพสต์ให้ฟังก่อนแล้วจะบอกว่าความคืบหน้าเป็นยังไง
ผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่านวพลคุณผู้ชมเขาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ผมขออ่านตามที่เขาโพสต์ก่อนนะฮะเขาบอกว่านี่นะ
ถ้าข้างบ้านของคุณเป็นแบบนี้จะทำอย่างไรจากรูปเนี่ย
บ้านผมอยู่ฝั่งขวาประตูเหล็กดำน้ำตาลต้องทนกับกลิ่นขยะและเสียงหมาที่เห่าหอนทุกวันหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปตลอด
แม่เนี่ยแทบนอนไม่ได้เพราะเสียงหมาเห่าในบ้านที่มีขยะเนี่ยเกือบสิบตัว
แล้วหมาเหล่านี้ไม่เคยเผชิญออกมาสู่โลกภายนอกเลยเขาต้องทนอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหน
คุยดีดีกันแล้วตะโกนด่าก็แล้วก็เหมือนเดิมแต่ก่อนขยะไม่เยอะขนาดนี้สี่ห้าปีหลัง
เริ่มเก็บขยะเยอะจนทนแบบนี้ไม่ได้มันมีกลิ่นสาบขยะกลิ่นสาบหมา
พาเพื่อนไปอัดเพลงที่บ้านก็อายเขาหมู่บ้านนี้ไม่มีนิติบุคคล
กรรมการหมู่บ้านก็ทำอะไรไม่ได้นะมีก็เหมือนไม่มีก็อย่ามีดีกว่า
ผมควรจัดการเรื่องนี้อย่างไรได้บ้างครับอันนี้เขาโพสต์เอาไว้
แล้วคุณผู้ชมถ้าเจอแบบนี้จะจัดการยังไงดูสิฮะ
มันล้ำออกมาบนถนนแล้วนะขยะเนี่ยแล้วเวลาเขาเข้าออกบ้าน
เขาจะออกที่ระเบียงชั้นสอง คือถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้เป็นคนออกจากชั้นสองอะ
แต่มันเห็นภาพทุกวันและกลิ่นมันเตะจมูกเราอะ มันก็ไม่ไหวนะฮะ
ทีนี้คุณนวพลเองก็ร้องเรียนมาทาง ทีมข่าวของเราด้วยเหมือนกันนะ
หมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านมันธนานิเวศย่านบางฉลงสมุทรปราการนะฮะคือเจ้าของบ้านหลังนี้เขาชื่อว่าป้าปูนะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติแล้วกันป้าปูเขาบอกว่าเขาเป็นคนชอบสะสมขยะมากจนทะลักออกมานอกบ้าน
แล้วความสูงก็อย่างที่เห็นว่ามันโอ้ยล้นไปถึงชั้นสองแล้วนะฮะ
ทีนี้พอร้องเรียนมาเนี่ยนี่คุณนักข่าวเรา ขออภัยลงพื้นที่ไปนะฮะ
ต้องปีนขึ้นไปแบบนี้เลยนะฮะเพราะว่าบ้านเนี้ยมันมีแต่ขยะค่ะ
นะฮะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นบริเวณประตูหน้าบ้านเต็มไปด้วยขยะ
มีถุงพลาสติกมีขวดแก้วมีเสื้อผ้ามันสูงสองสามเมตร
แล้วมีรถเข็นอีกสองคันสำหรับบรรทุกขยะจอดไว้หน้าบ้านแล้วก็มีต้นไม้อยู่
คุณผู้ชมดูสิฮะมันมันเข้าไม่ได้แล้วอะนะ
มีต้นไม้หนึ่งต้นนะฮะเอาเดี๋ยวไปฟัง
ตอนที่นักข่าวลงพื้นที่ไปไปเรียกเจ้าของบ้านเขาจะว่ายังไงครับ
อยู่ไหมจ๊ะมาคุยกันหน่อย หนูอยากจะสอบถามเรื่องของขยะที่กองอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ปะปู แกเก็บมาไว้ทำไมวะเนี่ย คือแล้วแล้วคือจะมีคนมาซื้อหรือเขาจะเอาไปขายเองอะครับ
แสดงว่าป้าก็ชื่อว่าป้าปูเนี่ยนะฮะเพราะว่านักข่าวก็เรียก
แล้วจริงแล้วเพื่อนบ้านก็เรียกว่าป้าปูเนี่ยนะฮะก็คงจะชื่อป้าปูแหละนะครับ
ทีนี้เพื่อนบ้านที่ร้องเรียนมาเนี่ยคุณนวพลประมูลอัดเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหพี่
ผมอยู่บ้านนี้มาสิบปีแล้วนะผมเจอปัญหานี้มาตลอดนี่คุณนวพล
เคยถามป้าปูป้าปูเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย ก็เก็บมาแยกของเก่าขาย
ขายเหรอคะ เอาแล้วทำไมมันไม่หายไปล่ะคะถ้าขาย ขายเอาไปขาย สิฮะ
ในบ้านป้าปูนะยังมีหมาแมวหลายตัวเมื่อห้าปีก่อนนะฮะตอนมีนิตินะฮะ
เคยจ้างเจ้าหน้าที่ของเก็บขยะนะฮะมาช่วยเอาออกไปแต่ออกไปปุ๊บอะ
มาปูสะสมใหม่ฮะทีนี้ท่วมหนักกว่าเดิมอีก เออเอาไปฟังเสียงคุณนวพลครับ อืม
ผมมาเตือนแล้วว่า เขาไม่ฟังเลยเขาไม่เกรงใจอะไรผมเลย
คือผมมาสงสารเขามากใช่ผมเลยปล่อยระยะไปหลายปีเลยนะใช่
ก็คือวันนี้คือสุดแล้วคือแม่ผมก็ไม่ค่อยสบายด้วยก็เลยต้องถ่ายรูปลงเฟส
ให้เขาฝากว่าเขาก็เก็บขยะแล้วก็เรื่องหมาแมวให้เขาเอาออกไป
เพราะว่าสงสารสงสารหมาแมวเขาด้วยเขาไม่เคยหมาไม่เคยออก
อะทีนี้เอาไปถามกรรมการหมู่บ้านหน่อยคุณเห็นไหมคุณรู้ไหมคุณว่ายังไง
นะฮะรองประธานกรรมการหมู่บ้านคือคุณสุพิษบอกว่าก็เคยแจ้งให้ป้าปูแก้ไขปัญหาไปแล้ว
ทุกครั้งป้าปูก็รับปากสุดท้ายป้าปูก็ไม่ทำตามสัญญาแหละนะระหว่างทีมข่าวคุยกับเพื่อนบ้านจู่ๆ
ป้าปูออกมาสิครับ แน่มาตอบคำถามซะหน่อยป้าปูว่ายังไง
ป้าปูก็บอกว่าก็ป้าอยู่บ้านคนเดียวป้าเลี้ยงหมาอยู่ห้าตัวแมวห้าตัว
ก่อนหน้านี้นะป้าเคยเป็นพนักงานต้อนรับของโรงแรมนะแต่ว่าป้าเนี่ยต้องลาออกมา
เพราะว่าเบื่อเบื่อในการอยู่ในกรอบในระเบียบของที่ทำงาน
จากนั้นทำอะไรดีล่ะนี่คุณป้าปูต้องขออนุญาตเบอร์หน้านะฮะ
เสื้อสีเขียวป้าปูก็บอกว่าไม่มีอะไรทำป้าปูก็เก็บของเก่าแล้วกัน
แล้วก็นำของเก่ามาเก็บมาคัดแยกที่บ้านอะไรแบบเนี้ยค่ะนะฮะ
คนอื่นอาจจะมองว่าป้าบ้านะแต่จริงจริงป้าไม่ได้บ้านะอืม
เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เออ ประมาณอย่างนั้นเหรอ ติสอย่างนี้หรอ
เดี๋ยวโลกส่วนตัวก็ต้องอยู่ในบ้าน

นี่ไปฟังเสียงป้าปูหน่อยครับ
รุมเร้าเหลือเกิน ไหนมีปัญหาอะไรบ้างป้าที่ผ่านมาเนี่ยไหน
ลองเล่าให้ฟังได้ไหมครับที่ผ่านมาสาเหตุที่เราเป็นอย่างนี้

อยู่อย่างเงี้เขาก็ไม่ได้มองว่าพี่เป็นคนบ้าไม่อะ
แล้วได้คิดถึงข้างกรอบไหมครับ
อืมก็เราคิดว่าเราอยู่หน้าบ้านเรา

คุณผู้ชมได้ฟังได้เห็นแบบนี้แล้วเราสงสารป้านะ
แสดงว่าป้าก็ต้องต้องไปเจออะไรมาแหละ
ทำให้ป้าเขาถึงได้ต้องอยู่อย่างนี้นะ

ทีนี้สุดท้ายป้าปูยอมแล้ว
คุณจะทำอะไรก็ทำป้าปูยอมแล้ว
เดี๋ยววันนี้อบตบางฉลงจะเข้าไปเก็บขยะที่หน้าบ้านป้าปูทั้งหมด
ซึ่งป้าปูก็ยินดีให้เก็บเฉพาะที่อยู่หน้าบ้านเท่านั้น
แต่อะไรที่มันอยู่ในบ้านฉันเดี๋ยวขอป้าจัดการเอง

คุณผู้ชมส่งมาซิว่าคุณผู้ชมจะทำยังไง
เดี๋ยวตามกันต่อคุณติคงจะนั่งคุยกับคุณป้าต่อแหละ
ขยะเยอะมากทีเดียวนะฮะเป็นห่วงสุขภาพคุณป้าด้วยแหละ นะครับ ใช่ค่ะ